มีข่าวให้ติดตามอีกเยอะเลยนะครับ

ใช่แล้วก็ช่วยในการรักษาชีวิตผู้ป่วย

ถูกค่ะคือหมอเขาออกมาโพสต์เลย

คือมันเป็นแว่นเฉพาะที่เขาตัดเลนส์มาสำหรับเขา โดยเฉพาะ ใช่ครับ

คุณหมอผ่าตัดไม่ได้และอย่างที่บอก

ที่ตัดมาใช้เฉพาะสายตาของคุณหมอเท่านั้น

และราคาของแว่นผ่าตัดนะคุณ คุณแปดหมื่น แปดหมื่น

พอเป็นข่าวเป็นคราวมีการโพสต์ลงโซเชียล

ทีนี้ค่ะล่าสุดไปเจอแล้ว

เจ้าของโรงรับจำนำเอามาส่งให้กับตำรวจ

เขาก็มีการโพสต์ข้อความไว้ในเฟสของคุณหมอเอง

ครับแล้วบอกว่าแว่นมันหายไปตั้งแต่วันที่หกสิงหาคม

หลังจากที่มีคนมางัดบ้านแล้วคุณหมอก็ไม่กล้าอยู่บ้านนั่นแหละ

แล้วเมื่อสักครู่ที่เราเห็นใส่เสื้อลายทหาร

เรื่องนี้ชุดสืบสวนสพเมืองขอนแก่น
ก็ควบคุมตัวผู้ชายที่นั่งก้มหน้าอยู่

ที่เขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น
นะคะ ซึ่งก็เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ข้อหาคือลักทรัพย์หรือว่ารับของโจรทรัพย์ที่ว่านี้ก็อย่างที่คุณผู้ชมรู้ก็คือ
แว่นตาสำหรับผ่าตัดหลอดเลือดหัวใจ แล้วเมื่อวันที่ หก สิงหาคมเนี่ยนะคะ
คุณหมอคือนายแพทย์ถิติจันเมคาเป็นศัลยแพทย์หัวใจหลอดเลือดและทรวงอก
อยู่ประจำที่ศูนย์หัวใจสิริกิติ์โรงพยาบาลศรีนครินทร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ย
คุณหมอท่านนี้นะคะมาแจ้งความบอกว่ามีคนร้าย
มีคนร้ายเข้ามางัดบ้านแล้วก็ไปลักทรัพย์
เงินที่อยู่ในบ้านมันเป็นเงิน เหรียญบาทหาย ไปประมาณสามร้อยบาทครับอือฮึ
แล้วสิ่งที่หายอันนี้สำคัญสำคัญ
ก็คือแว่นตาที่ใช้สำหรับผ่าตัดหลอดเลือดหัวใจ

ทีนี้ค่ะเราก็นำเสนอข่าวเรื่องนี้มาจนเมื่อวานตอนเย็น
มีเจ้าของร้านรับจำนำแจ้งไปที่ตำรวจสพเมืองขอนแก่นนะ
บอกว่าเนี่ยคุณตำรวจมีคนร้ายเนี่ย
เอาสิ่งของคล้ายกับกล่องแว่นผ่าตัดมาจำนำที่ร้าน

เผยแพร่ไปในโลกโซเชียล
พอเขารู้แบบนี้ก็บอกว่าคุณตำรวจ
คุณตำรวจช่วยมาหน่อยได้ไหมมาตรวจสอบหน่อยได้ไหม
ทีนี้ตำรวจก็ไปตรวจสอบปรากฏว่าเป็นกล่องแว่น
แล้วก็มีแว่นผ่าตัดของคุณหมอที่แจ้งหาย
ทีนี้ก็ต้องยึดมาค่ะเพื่อที่จะเอาไปคืนให้กับคุณหมอ
แล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานต่าง
ขอสารออกหมายจับผู้ต้องหาคือนายอนุชา
แล้วก็นำตัวนายอนุชาที่ขโมยไปเนี่ยนะคะ
นำไปสอบสวนนำไปชี้จุดว่าเอาไหนจุดไหน
ขโมยไปยังไงเอากล่องแว่นไปจำนำยังไง
เรื่องนี้พันธุ์ตำรวจเอกจำลองสุวลักษณ์
ผู้กำกับการสภเมืองขอนแก่นก็เปิดเผยนะคะ
จากการที่สอบสวนผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพ
บอกว่าผมนี่แหละที่ก่อเหตุลักษัพในบ้านพักของคุณหมอคนนั้นจริง
แล้วก็เอากล่องแว่นผ่าตัดไปจริง
ผมไม่รู้ว่ามันคือแว่นผ่าตัดหลอดเลือดหัวใจ
ผมคิดว่ามันเป็นแว่นสำหรับใส่เล่นเกม
แล้วก็เลยเอากล่องนี้ไปจำนำ

ก็ไม่รู้เขาไปจำนำเขาไม่รู้ว่าเป็นแว่นอะไร

ชื่อเชิดอะไรเขาก็เขียนติดเอาไว้หมดนะ
แล้วก็ที่ถูกจับกลุ่มได้เพราะว่าตอนจำนำ
ทางโรงรับจำนำเขาก็ตามระเบียบนะ
ขอดูบัตรประจำตัวประชาชน

นายอนุชาผู้ต้องหาก็รับสารภาพด้วย

ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นมาหลายครั้งแล้ว
ทีนี้ตำรวจก็เลยจะต้องไปขยายผลต่อ
แล้วก็ไปตามยึดของกลางต่าง

คุณผู้ชมดูเวลาแล้วเนี่ยตอนนี้เก้าโมงหกนาทีใช่ไหมคะ

จะมีการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน

เดี๋ยวทีมข่าวของเราที่อยู่ที่ขอนแก่น
เดี๋ยวก็จะได้มีรายงานเข้ามาให้ได้ทราบกันด้วยนะคะ
เมื่อวานตอนที่ตำรวจเอาไปคืนให้คุณหมอ

คุณหมอบอกผมดีใจจนน้ำตาไหล

แล้วก็อุปกรณ์ที่จะใช้ในชีวิตของผม